ส่วนความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
เหมือนมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะ
ช่วงนี้เราไปติดตามกันนะคะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ

ค่ะแนวปะทะของตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
จะเห็นภาพตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้มีการวิ่งกรูออกมาค่ะ
เนื่องจากว่าตำรวจควบคุมฝุงชนที่เห็นหน้าตอนนี้นะคะจะเห็นละอองของแก๊สน้ำตา
ควันแก๊สน้ำตาพุ่งออกมานะคะลอยออกมาตรงด้านหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ส่วนแถวของตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะจากที่ดิฉันได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะ
ยังไม่เห็นแถวตำรวจค่ะตอนนี้นะคะ แถวตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะ
ได้ขยับแนวเข้ามาค่ะ เข้ามาหลังแนวของตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะคะ
ทางฝั่งถนน ที่จะมุ่งหน้าอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะ
แต่ว่าทางกลุ่มมวลชนนะคะที่เป็นทั้งกาดนะคะ
ทั้งมวลชนที่อยู่แนวหน้าก็ยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะเข้าแนวที่ตำรวจควบคุมฝุงชนได้ยืนประจำตั้งแถวอยู่อะค่ะ
ได้ เดินเข้าหานะคะแต่ว่าตำรวจควบคุมฝุงชนที่เห็นตอนนี้นะคะ
แก๊สน้ำตาลอยออกมาเป็นกลุ่มหนาเลยค่ะมีการยิงแก๊สน้ำตาออกมานะคะ
มวลชนก็ได้ขยับนะคะมีการส่งสัญญาณให้ถอยแนวของกลุ่มมวลชนทั้งหมดนะคะ
ให้เดินออกไป เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปตรง แยกดินแดงอะค่ะ
มีการเตรียมน้ำนะคะ อุปกรณ์รวมถึง อ่า
ที่สำหรับป้องกันแก๊สน้ำตานะคะ การปะทะกันตรงจุดตรงอ่
ช่วงที่จะมุ่งหน้าถนนวิภาวดีอะค่ะก็มีการประทะกันต่อเนื่องนะคะ
ก่อนหน้านี้สักประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
เริ่มมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ถอยร่นออกไปจากแนวของตำรวจค่ะเริ่มมีการที่จะขยับ แถวของตำรวจควบคุมฝูงชน
เพื่อที่จะมาประชิดแนวทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอบ กระชับพื้นที่มาเรียบร้อยค่ะ
ส่วนการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มีการปฏิบัติภารกิจจากตำรวจควบคุมฝูงชน
มีการยิงแก๊สน้ำตาที่ต่อเนื่องนะคะสื่อมวลชนบางส่วนที่มีอุปกรณ์ป้องกันค่ะ
ก็ยืนประจำการสังเกตการบันทึกภาพนะคะอยู่บนสะพานลอยค่ะ
ส่วนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ ก็ อยู่ตรงจุดที่ถนนที่จะมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ
ขอยืนอยู่จุดนี้นะคะเพื่อที่จะสังเกตการณ์ค่ะ
และเหตุการณ์ตรงนี้นะคะคาดว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะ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

ใช่ ผู้ชุมนุมเองก็พยายามที่จะคือตอนแรกเนี่ยถอยออกมาก่อนนะคะแล้วก็ มีการตรึงกำลังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะขยับไปให้ถึงถนนวิภาวดีรังสิตให้ได้นะคะความเคลื่อนไหวดูได้อีกครั้งนะคะในเพจ ไทยรัฐ นิวโชว์ นะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ เพจไทยรัฐ นิวโชว์นะ คะ